ก็มีโอกาสได้ลงสนามนะครับทั้งธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ธีรทรบุญมาทันครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับลงเป็นตัวจริงให้กับวิสโซโกเบ
ในเกมลูวันครับนะครับบอลถ้วยของทางญี่ปุ่นในรอบแบ่งกลุ่มที่บุกไป
เจอกับโชดันเบมาเร่แล้วก็สุดท้ายโกเบนะครับ
ชนะ สามศูนย์ โดยเกมนี้ครับธีราทรลงเล่นไป แปดสิบสี่ นาทีเกือบเต็มเกมนะครับ
มีส่วนในประตูที่สองครับด้วยการจ่ายขนาดเส้นนะครับ
จากแนวรับให้กับเวลิงตันดาวเตะบราซิลนะครับ
แล้วก็เหลี่ยมนี้ของเวลลิงตันครับ
ส่วนธีรสินแดงดาครับอีกหนึ่งนักเตะทีมชาติไทย
ได้ลงเล่นในเกมลูวานคลับให้กับซานเฟชเช่ฮิโรชิมาเช่นกัน
หลังจากเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
นั้นถูกสั่งพักแต่นัดนี้กองหน้าทีมชาติไทย
นั้นก็ลงเล่นไปเพียงแค่สี่สิบห้านาทีแรกเท่านั้น